มาต่อกันที่ศิลปินร็อกรุ่นใหญ่ระดับตำนานค่ะ
สำหรับป๋าแหลมมริสา
อยากให้พลอยร้องเพลงเขาก็เกรงใจ

ใช่เราร้องไม่ไหวหรอกเขาเป็นแบบระดับตำนานนะเธอ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญ
ที่ถือว่าเป็นการรวมตัวขาร็อกสร้างพลังบวกในงาน
หลายคนนะคะเดินทางมาเบิร์ตเดย์ให้กับป่าแหลมค่ะ

เจ็ดสิบสี่ปีแล้วค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นคุณกิตติกีต้าปืน
พี่โป่งหินเหล็กไฟพี่หลังรอเคสต้าแล้วก็อีกมากมาย
รวมตัวกัน เพื่ออวยพรวันเกิดให้กับป๋าแหลมของเรานะคะบรรยากาศภายในงานก็โอ้โ
คึกคักไปด้วยบรรดาเอฟซีทั้งไทยและต่างประเทศเลยนะ
ตามมาให้กำลังใจกันในทุกคอนเสิร์ตเลย

ป่าแหลมเนี่ยเขาบอกว่าห่างจากเวทีมาสามสี่ปีแล้ว
นี่เลยค่ะคว้ากีต้าตัวโปรดขึ้นโชว์บนเวที
ผนึกพลังร็อกร่วมกับพี่น้องศิลปินเรียกได้ว่ากระหึ่มลั่นร้านกันเลยทีเดียว

ชูมือขวาตอบรับด้วยความคิดถึงเสียงกีต้าที่ไม่ได้ฟังกันมาหลายปี

ใช่ค่ะนอกจากนี้ในงานเนี่ยยังเอาใจเอฟซีสายร็อก
ด้วยการเปิดประมูลกีต้าตัวเก่งของอาแหลมมอริสัน
คือ เอฟ ซี ได้ประมูลเป็นเจ้าของนะคะมูลค่าสูงถึง ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นบาท
และรายได้ทั้งหมดนะคะจะมอบให้กับป๋าแหลมมริสันของเรานี่แหละ
ยังไม่หมดค่ะแฮปปี้เพิ่มไปอีกหนึ่งเลเวล
โมเมนต์อบอุ่นลูกสาวสุดที่รักน้องแน็ตนัชชานี่ค่ะ
อุ้มท้องหลานคนที่สองมาเป็นของขวัญวันเกิดตาแหลมเลย
พร้อมกับควงสามีคุณเป๊กรัฐภูมิมาเตอร์ไพรส์

ใช่ค่ะทำเอาป่าแหลมเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขดูสิยิ้มไม่หุบเลยอะ
ท่ามกลางครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีศิลปินที่รักมากมายอยู่ห้อมล้อมกันแบบนี้

Happy มากครับวันนี้ เป็นอะไรที่แบบ
ท็อปครับสำหรับผมต้องขอบคุณศิลปิน นักดนตรี
ขอบคุณหลายๆคนเลยนะครับเช่นแอด
อัศนี อ่าใครกะ โลโซโอ้โห น้องทั้งนั้นเลยนะน้องชายผมหมดเลยนะโอ้โหน่ารักมากเลยทุกคน
ปีนี้ก็เป็นอีกปีนึงที่แบบว่าวันเกิดแล้วก็อุ้มท้องแบบท้องที่แก่มากมา
มันเหมือนตอนที่เลม่าเลยเนาะก็ แบบ ว่าวันเกิดพ่อหนูตอนนั้นหนูก็ใกล้คลอดเหมือนตอนนี้เลย ใช่ ใช่
ก็นึกถึงวันนั้นแบบดีใจที่จะจะวันเกิดพ่อแล้วก็หลานก็ใกล้คลอดออกมาพอดีเลย
ก็ปีนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะจริงๆพ่อรักษาตัวมาตลอดปีกว่าเลยนะคะ
สำหรับตอนที่ตั้งแต่ที่พ่อเข้า ไอ ซี ยู
จนถึงณวันนี้คือพ่อดีขึ้นมากจากที่เดินไม่ได้กินไม่ได้เลยนะคะนอน
นอนเฉยๆเลยอะค่ะ จากตอนนั้นที่แบบพ่อน้ำหนักแบบ สามสิบแปด สามสิบเก้าอะค่ะ
จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อแบบแข็งแรงมาก